ข่าวแรกวันนี้ก็คงหนีไม่พ้นเรื่องของความรักที่หวานอบอวนวันวาเลนไทน์นี่แหละค่ะ
พี่เวียกับเบลล่าหลายคนรู้กันแล้วนะคะว่าคู่นี้เนี่ยเขาคบหาดูใจกันอยู่แหละ
เพราะฉะนั้นในวันพิเศษวันวาเลนไทน์แบบนี้ ทั้งคู่จะมีอะไรเซอร์ไพรส์ให้กันหรือเปล่าต้องติดตามนะคะ
วาเลนไทยปีนี้ค่ะคู่ไหนจะหวานมากหรือหวานน้อยไม่รู้เหมือนกัน
รู้แต่ว่าเวียกับเบลล่าค่ะเขาเตรียมพร้อมของขวัญแทนใจเอาไว้แลกกันให้คนโสดได้อิจฉากันด้วยนะคะ
หลังจากที่หนุ่มเวียออกมาเผยความตั้งใจ ว่าจะต้องมีของเซอร์ไพรส์ให้หวานใจในวันแห่งความรักอย่างแน่นอนค่ะ
ส่วนเบลล่าเองก็ออกมาบอกเหมือนกันนะคะว่าเธอเนี่ยเตรียมของขวัญเอาไว้ให้พี่เวียแล้วด้วยเหมือนกันจ้า
ความจริงแบบแอบเตรียมไว้แล้วนิดนึง แต่แบบไม่ได้แบบอะไรแบบยิ่งใหญ่เลยค่ะ ก็แบบเออรวบกับปีใหม่ด้วยอย่างเงี้ย ค่ะไม่บอก ไม่ เป็นของใช้หรือว่าของยังไงครับเบลล่า
เซอร์ไพรส์หรอกค่ะก็แค่บอกว่าเบลมีแล้วนะ ไม่ได้กดดันนะคะ ความจริงเราก็ไม่คาดหวังนะเบลแบบกลัวคาดหวังแล้วจะแบบว่าเออคิดไปเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือถ้ามีก็คือมีเบลไม่ได้วัดที่แบบความใหญ่หรือความอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเบลรู้สึกว่าคือถ้าคนให้อยากให้อย่างเงี้ยก็เออแค่นี้คนรับก็ดีใจแล้วค่ะ
ก็ไม่ได้ กดดันอะไรนะคะแค่บอก พี่เวียว่าเบลล่าเนี่ยเตรียมของขวัญให้แล้วเพราะ ฉะนั้นถ้าพี่เวียไม่มีก็ไม่ได้ละมั้ง เออ นะคะ ค่ะคุณอืม เออ ไม่ได้แล้วมั้งนะคะ เออนะจ๊ะก็ไม่ได้หวังว่าจะมีของขวัญใหญ่โตอะไรนะคะ แต่ก็รอดูอยู่นะจ๊ะว่าช่อดอกไม้ในปีนี้จะจัดมาใหญ่ขนาดไหน ใช่ค่ะ อืม คุณอยาก ได้อะไร